คุณผู้ชมนะคะสต๊อปเรื่องดราม่าไปดูเบลล่ากันดีกว่าค่ะ
เบลล่าสวยใสนี่ไงสวยเท่ากับพี่แจ๊กกะลีนหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่เมื่อวานค่ะ
ก็มาเมาส์มอยกันเรื่องพี่เวียนี่แหละค่ะเพราะหวานตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีล่าสุดเนี่ยภาพที่เห็นนะคะ
ล่าใส่ชุดเกาหลีนะคะก็ไปเที่ยวเกาหลีกับเพื่อนๆแต่เอ๊ะไม่เห็นพี่เวียไปด้วย
พี่เวียไปไหนหายไปไหนมานางบอกว่าชวนแล้วพี่เวียติดงานค่ะ
แล้วแบบนี้นะคะจะนัดไปดินเนอร์ทำวงทำบุญอะไรกันยังไงต่อหรือเปล่านะคะ
ไปฟังน้องเบลล่าสุดสวย เปิดใจกันวันปีใหม่ถึงเรื่อง love ๆกับพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์กันเลยค่ะ
ก็คิวไม่ตรงกันค่ะ ตอนแรกความจริงคือแอบชวนแล้วแหละ
เขามีแอบแซวไหมเราหนีไปเที่ยวอย่างงี้?

กว่าไม่บอก คือก็

ก็ ก็ทำงานอะเนาะส่วนของเบลคือเบลก็ล็อกมาค่อนข้างนานแล้ว
เพราะว่าปีนี้ก็ทำงานเต็ม

อาจจะไปทำบุญพาคุณแม่ไปด้วยค่ะ
หวานจังเลยแต่รูปนี้คุณผู้ชมฮือฮามากก่อนปีใหม่ไม่รู้ใกล้คริสต์มาสอะไรไม่รู้พี่เวียสุโกลเวียของดิฉันเนี่ยแหละค่ะ
หัวนมสีช็อกโกแลตเหลือเกินกับท่าใส่ผ้าขาวม้าโพสต์อยู่หน้าโอ่งค่ะคุณผู้ชม
ทำเอาฮือฮาก็ต้องไปถามเบลล่านะคะว่าห่วงหรือเปล่าแล้วคิดยังไงพี่เวียถึงไปแบบแปรงสีฟันตรงโอ่งดิฉันอาจจะอยู่ตรงโอ่งแล้วมุดขึ้นมาค่ะจะล้วงนะคะล้วงแขนพี่เวียมากอดอุ้ยกล้ามแน่นซะเหลือเกินเบลล่าว่าไงห่วงหรือเปล่าไปฟังเลยค่ะ